ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
วันนี้เราเจอกันวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพัน
พบกับเราสองสาวนะคะคุณจุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์และดิฉันรสรินประกอบทันนะคะ
คุณผู้ชมตลอดทั้งวันที่ผ่านมาไทยรัฐทีวีเกาะติดเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ
ที่วันนี้มีการนัดอ่านคำวินิจฉัยกรณีคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ไปถือครองหุ้นสื่อบริษัทวีลักษณ์มีเดียนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนกระทั่งล่าสุดมีการอ่านคำวินิจฉัยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ที่สุดแล้วนะคะสารรัฐธรรมนูลก็วินิจฉัยให้คุณธนาธร
พ้นจากความเป็นสอสอเริ่มอ่านคำวินิจฉัยตั้งแต่เวลาสักประมาณบ่ายสองยี่สิบเก้านาที
เสร็จสิ้นเวลาบ่ายสามสิบนาทีรวมแล้วใช้เวลาอ่านคำวินิจฉัยชุดนี้ สี่สิบเอ็ด นาทีค่ะ
ท่านยังไม่ได้ฟังนะคะว่าเหตุผลอะไรที่สารให้เหตุผล
ทำให้คุณธนาธรพ้นความเป็นสสอยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ วิลล่าสอง ส่วนการที่ผู้ร้องชี้แจงข้อกล่าวหาว่าได้เดินทางกลับจากปราศัยที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลับมายังบ้านพักเลขที่ หนึ่งห้าเจ็ด หมู่บ้านเว็บไซต์วิลล่าสอง แขวงดอกไม้เขตประเวศกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นบ้านพัก
ของผู้ถูกร้องเพื่อโอนหุ้นของบริษัทวีลัคมีเดีย จำกัด ให้แก่นางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจนั้น
เห็นว่าแม้จะฟังได้ว่าผู้ถูกร้องเดินทางกลับจากจังหวัดบุรีรัมย์มายังบ้านพัก
ที่กรุงเทพมหานครในวันดังกล่าวจริง
ข้อเท็จจริงดังกล่าวก็รับฟังได้ เพียงว่า
ผู้ถูกร้องอยู่ในกรุงเทพมหานครในวันที่ แปด มกราคม สองพัน

การพิจารณาว่ามีการโอนหุ้นในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จริงหรือไม่
จึงต้องพิจารณาจากพยานหลักฐานอื่นๆประกอบพฤติการทั้งปวงแห่งคดี
คดีนี้แม้ผู้ถูกร้องจะมีพยานหลักฐานมาแสดงว่า
ผู้ถูกร้องโอนหุ้นให้นางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้า
และแม้ผู้ถูกร้องจะได้ประโยชน์จากข้อสันนิษฐาน จากข้อกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วรรคสาม
ที่บัญญัติว่าการโอนเช่นนี้จะนำมาใช้แก่บริษัทหรือบุคคลภายนอกไม่ได้
จนกว่าจะได้จดแจ้งการโอนทั้งชื่อและสำนักของผู้รับโอนนั้นลงในทะเบียนผู้ถือหุ้น
และมาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที่บัญญัติว่า สมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นนั้นท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นพยานหลักฐานอันถูกต้อง
ในข้อกระทงความบรรดาที่กฎหมายบังคับ หรือให้อำนาจให้เอาลงในทะเบียนนั้นก็ตาม
แต่เมื่อพิจารณาจากข้อพิรุธหลายจุดหลายประการประกอบกับพยานหลักฐาน
พฤติเหตุแวดล้อมกรณีที่สอดรับกันอย่างแน่นหนาแล้ว ย่อมมีความน่าเชื่อถือมากกว่าพยานหลักฐานของผู้ถูกร้อง
ข้อเท็จจริงที่ได้จากพฤติการแวดล้อมที่เป็นพิรุธน่าสงสัยหลายประการ ประกอบกันมีน้ำหนัก หักล้างข้อสันนิษฐานของกฎหมายและพยานหลักฐานผู้ถูกร้องได้
ดังนั้นข้อพิรุธที่น่าสงสัยหลายประการดังกล่าวประกอบกับพฤติการทั้งปวงแห่งคดีจึงฟังได้ว่าผู้ถูกร้องเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทวีลัคมีเดียจำกัด
ซึ่งประกอบกิจการสื่อมวลชนอยู่ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นวันที่พรรคอนาคตใหม่ ยื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัครเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อต่อผู้ร้อง อันเป็นลักษณะต้องห้ามไม่ให้ผู้ถูกร้องใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด อนุ สาม ทำให้
สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง อนุ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด อนุ สาม
นั่นก็เป็นบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะคะของศาลรัฐธรรมนูญช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะที่มีการขานอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะคุณผู้ชม
คือหลังจากนี้สิ่งที่ต้องตามกันต่อนะคะแน่นอนว่าคุณธนทรพ้นความเป็นสส
แต่ความเป็นหัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็ยังคงอยู่
หลังจากนี้เดี๋ยวต้องดูนะคะว่ากรกตจะมีการร่างคำร้อง
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือไม่อย่างไร
เพราะแน่นอนนะคะว่าต้องไปดูด้วยว่าผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา๑๕๑หรือไม่
กรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณธนทรรู้ตั้งแต่แรกว่าตัวเองผิดคุณสมบัติ
คุณสมบัติไม่ครบถ้วนที่จะไปรับสมัครเลือกตั้งเป็นสอสอได้
แต่ยังไปสมัครเนี่ยไอ้ลักษณะความผิดนี้เข้าข่ายมาตรา๑๕๑หรือเปล่า
แน่นอนนะคะว่าโทษมีทั้งจำคุกมีทั้งปรับ
และเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมืองสูงสุดถึง ยี่สิบ ปีด้วยกัน

ใช่ค่ะและหลังจากที่ศาลได้มีคำตัดสินออกมา
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจก็ยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง

เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ
จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากศาลรัฐธรรมนูญค่ะ

ค่ะคุณรสลินคุณจุธารัฐค่ะที่สุดแล้วนะคะ
วันนี้สารรัฐธรรมนูลก็วินิจฉัยตัดสิน
ให้นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ
สสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่
และหัวหน้าพักนะคะพ้นสมาชิกภาพความเป็นสสค่ะ
โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะคะ
ขณะที่บรรยากาศล่าสุดที่บริเวณด้านหน้าสารรัฐธรรมนูญนะคะ
ขณะนี้ก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
ซึ่งสารรัฐธรรมนูญนะคะได้ออกบัลลังก์นั่งอ่านคำวินิจฉัย
เรื่องที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกต.
ขอให้วินิจฉัยว่าสมาชิกภาพความเป็นสอ
โดยสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของนาย
สิ้นสุดลงจากกรณีการถือหุ้นในบริษัทวีลักษณ์
เนื่องจากยังเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทดังกล่าว
ในวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ
ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่พักอนาคตใหม่
ส่งบัญชีรายชื่อผู้สมัครสอสอ
แบบบัญชีรายชื่อต่อกรกตค่ะ
เริ่มอ่านในเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะคะ
แล้วก็ใช้เวลาในการอ่านคำวินิจฉัยทั้งหมด สี่สิบเอ็ด นาทีค่ะ
ขณะที่นายธนทรนะคะหลังจากที่ฟังคำตัดสินเสร็จสิ้นนะคะ
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์โดยโต้คำตัดสินของศาลค่ะ

กว่าข้อเท็จจริงค่ะพร้อมกับบอกว่าทุกอย่าง ขอให้ประชาชนและผู้ที่ ชื่นชอบพรรคอนาคตใหม่นะคะตัดสินใจด้วยตัวเองว่าคำวินิจฉัยของศาลวันนี้
ตัดสินให้ตนเองพ้นจากสมาชิกภาพความเป็นสส เที่ยง ยุติธรรมหรือไม่ค่ะ
พร้อมกับกล่าวด้วยว่าการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
ไม่ใช่สมรภูมิเดียวของพรรคอนาคตใหม่แต่นับจากนี้ไปพรรคยังจะต้องเดินหน้าต่อ
และตนเองยังคงเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคอนาคตใหม่
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายธนทรค่ะ
วันนี้การพิพากษาคดีของผมคุณสมบัติการเป็นสสของผม ก็ได้ถึงที่สุดลงแล้วนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ให้ความสนใจ
ที่ให้กำลังอกกำลังใจของพวกเราทั้งที่ให้กำลังใจอยู่ทางบ้าน
และที่มาให้กำลังใจที่ศูนย์ราชการแห่งนี้นะครับ
ผมทราบซึ้งแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เรานะครับ
ต่อไปหลังจากนี้จะเป็นความคิดเห็นของผมที่มีต่อคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญที่มีเอ่อเป็นความคิดเห็นของผมอย่างสุจริตใจ
ทุกท่านครับศาลรัฐธรรมนูญได้ให้เหตุผล ถึงเรื่องคุณสมบัติการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนของราษฎรของผมไว้หลายข้อนะครับ
ซึ่งมีผมมีความคิดเห็นต่อความ ต่อคำวินิจฉัยนะครับของศาลรัฐธรรมนูญดังนี้
ข้อแรกนะครับศาลรัฐธรรมนูญอ้างถึงพรบการพิมพ์ว่ายังมีใบอนุญาตการพิมพ์อยู่ยังไม่ได้ยกเลิก
ดังนั้น บริษัทวีลักษณ์จะเริ่มต้นการเป็นสื่ออีกครั้งเมื่อไหร่ก็ได้
ซึ่งศาลเองก็ยอมรับไปแล้วว่าวีลักษณ์ไม่มีรายได้ไม่มีบุคลากรเป็นบริษัทที่ปิดตัวลงแล้ว
ความคิดเห็นของผมก็คือ ถ้าวีลัคจะเป็นบริษัทสื่อจริงและกลับมาทำอีกครั้ง ก็ค่อยไปตัดสิทธิ์ตอนนั้นสิครับ
ทำไมถึงมาตัดสิทธิ์ตอนนี้ทั้งทั้งที่ศาลก็ยอมรับไปเองแล้วว่าบริษัทนี้ไม่มีรายได้ไม่มีพนักงานและปิดตัวลง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ที่ผ่านมานะครับ
ข้อที่สองนะครับศาลยังพูดถึงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามไว้ด้วย ว่าไม่ให้นักการเมืองให้คุณกับตัวเองให้โทษกับผู้อื่น
แต่ศาลไม่ได้พูดเลยนะครับ ว่าผมและหรือบริษัทวีลักษณ์ได้มีการทำผิดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่
ในการพิจารณาว่าผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญบริษัทเป็นสื่อหรือไม่

ขณะที่นางระวิพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจค่ะภรรยาของนายธนาธรก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีนะคะ
ภายหลังจากรับฟังคำวินิจฉัยของศาลโดยบอกว่ารู้สึกเสียใจแทนนายธนาธรที่ไม่ได้เข้าไปทำหน้าที่ในสภาได้ตามที่ตัวเองตั้งใจไว้ค่ะ
แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดเพราะมั่นใจว่านายธนาธรและพรรคจะสามารถทำหน้าที่ต่อไปเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ทางนี้นะคะก็ยอมรับว่าตั้งแต่มีคดีความหลายคดีก็เตรียมใจไว้ล่วงหน้าแล้ว
ซึ่งนายธนทรได้พยายามเต็มที่ ในการชี้แจงเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ในฐานะภรรยาก็ขอให้กำลังใจนายธนาธรค่ะ
รวมถึงล่าสุดนะคะก็มีการเปิดเผยของแถลงการของรัฐสภาอาเซียนออกมานะคะ
โดยในแถลงการก็ได้แสดงความผิดหวังต่อคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูญค่ะ
ที่ตัดสินให้นายธนทรขาดสมาชิกภาพความเป็นสอสอ
พร้อมกับเรียกร้องให้หยุดนำกฎหมายมาเป็นเครื่องมือกันแกล้งสมาชิกพรรคฝ่ายค้าน
และนักปกป้องสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยค่ะ
ค่ะภายหลังจากให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเสร็จสิ้นนะคะ
นายธนทรก็เดินทางออกจากสารรัฐธรรมนูลทันทีนะคะ
จากกำหนดการเดิมที่แจ้งว่าจะกลับไปร่วมประชุมที่รัฐสภานะคะ

รวมถึงวันนี้นะคะได้มีการเปิดเผยมติขององค์ตุลาการสารรัฐธรรมนูญนะคะ
วินิจฉัยให้นายธนทรพ้นจากสมาชิกภาพความเป็นสอสอนะคะ

สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณสิริวัลด้วยนะคะ
ก่อนที่คุณธนทรเนี่ยจะเดินทางออกจากสารรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ

เตือนเสมอค่ะว่าพักอนาคตใหม่คือผู้คน

การเดินทางของพรรคอนาคตใหม่ยังไม่สิ้นสุดนะคะ
และคุณธนทรก็ยังคงเป็นหัวหน้าพักอนาคตใหม่